อีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูค่ะ
เป็นภาพจากกล้องหน้ารถคือมันเป็นกล้องรถใหญ่ไง
ก็เลยเห็นภาพในมุมที่ค่อนข้างสูงหน่อย
กระบะสองคันเดี๋ยวดูนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
กระบะคันข้างหน้าเขามีผู้หญิงท้องสามเดือนมาอยู่ด้วย
แล้วกระบะคันข้างหลังทำยังไงดูค่ะ
โอ้โหเนี่ยเห็นเหตุการณ์เลยคือจะเข้าขวากันมานั่นแหละ
แล้วอีท่าไหนไม่รู้กระบะข้างหลังเนี่ยคันข้างหลังที่เป็นสี่ประตูเนี่ย
สุดท้ายก็ไปชนกันอยู่แบบนี้เนี่ยจังหวะแบบนี้เลยนะคะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะตอนประมาณสี่โมงเย็น
คลิปจากกล้องหน้ารถเลยจุดตรงนี้คือถนนเทพรัฐฝั่งขาเข้ากรุงเทพ
กระบะเนี่ยตอนแรกเราก็เห็นว่าขับต่อกันมาใช่ไหม
คันแรกเป็นกระบะสีขาวสองประตูแล้วฝาท้ายดำ
คันคันแรกเนี่ยนะมีผู้หญิงท้องสามเดือนนั่งอยู่ในรถ
ส่วนคันข้างหลังเนี่ยกระบะขาวสี่ประตูเนี่ย
มาแล้วก็เบี่ยงเข้าขวาชนกันแบบนี้กระบะหมุนเลยค่ะ
แล้วกระบะคันที่ชนน่ะหนีไปเลยนะไม่ได้ลงไปดู
ซึ่งคนที่อยู่ในกระบะคันหน้าเขาบอกว่าไม่ได้ขับไล่บี้กับใครเลย
แต่ว่าคันของเขาโดนจี้ตูดตลอดเวลา
พอจะเบี่ยงหลบกระบะคันหลังที่เป็นคนขับเป็นวัยรุ่น
เบี่ยงตามมาจนเฉียวชนแบบนี้
แล้วคนในรถนั้นอย่างที่บอกค่ะผู้หญิงท้องสามเดือนบอกว่าอยากขอความเป็นธรรม
อยากให้คู่กรณีมารับผิดชอบเรื่องค่าเสียหายด้วย
ตอนนี้เธอไปแจ้งความที่สพบังปะกงแล้ว
เดี๋ยวให้ตำรวจฝากตามตัวมาด้วยนะคะ